อันนี้เจอจะๆเจอจังๆเลยตำรวจสายตรวจเขาก็ออกตรวจใช่ปะ
ไปเจอผู้ชายใส่หมวกโม่งดูไม่ปกติแล้ว
แล้วก็มีท่อด้วยมีท่อที่น่าจะขโมยท่อเหล็กของชาวบ้านมาแหละ
กำลังจะบิดมอเตอร์ไซค์หนีแล้วตำรวจเขาพยายามตาม
สุดท้ายเป็นยังไงลองดูค่ะ
จอดแล้วก็ลงไปนอนรอมอบตัวอย่างนี้เหรอ จะบ้า
เห็นน้ำขังไหมดอมเห็นน้ำขังอยู่ตรงถนนไหม
นี่ดีนะเนี่ยที่ตำรวจเขามีคลิปถ่ายเอาไว้เลย
ไม่งั้นคืออาจจะอะไรตำรวจทำร้ายเหรอ
ใช่จังหวะโค้งแล้วเจอน้ำขัง

ก็ท่อที่ขโมยมาไงไอ้ท่อเหล็กที่ขโมยของชาวบ้านมาถามคุณผู้ชมหน่อย
ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นตำรวจเอาส่งโรงพยาบาลหรือเอาไปโรงพักก่อน
ต้องไปไหนก่อนต้องดูก่อนว่าเจ็บหนักหรือเปล่า
ไปโรงพยาบาลก่อนเพื่อมนุษยธรรม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสายตรวจสภหาดเจ้าสำราญ
บอกแล้วนี่เพิ่งไปจะขโมยเข้ามาเลย

ที่สภหาดเจ้าสำรานออกตรวจไปเจอผู้ชายคนนี้

แล้วมีท่อเหล็กมาบิดมอเตอร์ไซค์บิดอะไรนะรถเครื่อง

ใช่กำลังจะหนีแบบนี้เรียกให้จอดไม่จอดอีกต่างหาก
อ้าวขี่หนีเจอโค้งเจอโค้งก็ว่ายากแล้ว
เจอขังไม่ยากกว่าน้ำขังบนถนนค่ะ
ลื่นสิถลายล้มทั้งคนทั้งรถแหละ
นี่กล้องตำรวจบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานได้นะคะ อะ ครับ
กรรมติดจรวดสายตรวจไม่ต้องไล่เลยคราวนี้
นี่คือไม่ต้องออกแรงอะไรเลยจับกลุ่มตัวได้นะคะ